คุณผู้ชมมาดูข่าวนี้กันต่อดีกว่านะคะ
เธอก็บอกว่าจริงๆแล้วมาจากปัญหาเรื่องสุขภาพ จึงต้องหาทางออกร่วมกัน ยืนยันจบด้วยดี ไม่มีเกาเหลาค่ะ
เรื่องเหตุผลเรื่องสุขภาพเรื่องสุขภาพโดยตรงเลย
แล้วก็ไอซ์ก็ไม่สามารถที่จะถ่ายทำละครได้
อันนี้เป็นการคุยกันกับพี่เมย์ผู้จัดเองแล้วก็ผู้ใหญ่ทั้งช่องค่ะ
ว่าไอต้องกราบขอโทษจริงว่าไอไม่สามารถเล่นได้
เพราะว่าวันที่ไอซ์ป่วยเนี่ยก็เป็นวันที่เขาถ่ายกันด้วย
แล้วเขาก็ถ่ายกันมาแล้วสองสามคิวซึ่งซึ่งไอซ์ไม่สามารถกลับไปทำงานได้เต็มที่
เรียกว่าเราขอถอนตัวเอง
ก็เป็นการคุยตกลงกันตรงทั้งสองฝ่ายค่ะ
ไอว่าสุขภาพสำคัญที่สุดค่ะถ้าเราเราเราเราทำงานได้ไม่เต็มที่ไอคิดว่าก็อย่าเสี่ยงดีกว่าค่ะ
ไม่มีปัญหาไม่มีดราม่าแน่นอนนะคะ